ส่วนอันนี้เนี่ยเรื่องผัวเก่าผัวใหม่ค่ะโอ้ยผัวเก่าเนี่ยนะ
ก็มีทั้งไปขู่อาฆาตผัวใหม่ แล้วก็มีการบุกไปที่บ้านผัวใหม่จะไป ทำร้าย อ่าฮะ ครับ
ฝั่งผัวใหม่เองบอกว่าผมพยายามเลี่ยงแล้วนะผมพยายามอดทนแล้วนะ
หายใจเข้าหายใจออกทนไม่ไหวท้ายที่สุดเอามีดมา
มาฟันผัวเก่าผัวเก่าตายเลยค่ะเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะ
ที่เบลออยู่เนี่ยเป็นศพของผัวเก่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงประมาณตีสี่ครึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาเลย
มีคนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
คนตายเนี่ยคือเป็นผัวเก่านะคุณผู้ชมชื่อว่านายมณัฐ
เติมสายเติมสายทองอายุสี่สิบปีค่ะคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่
แล้วข้างศพเนี่ยก็มีมีดดาบยาวสักห้าสิบเซนตกอยู่เล่มหนึ่ง
ห่างออกไปเนี่ยเจอคนก่อเหตุคือนายวงน้อยวรดิตอายุสามสิบแปดปี
ก็เป็นผัวใหม่นั่นแหละเขานั่งรอมอบตัวกับตำรวจอยู่
ไม่ได้หนีไปไหนเล่าให้ฟังแบบนี้
คือนายมณัฐเนี่ยนะเขาเป็นอดีตสามีของเมียผม
ทีนี้เขาก็บุกมาที่บ้านมาหาผมเนี่ยตั้งใจจะมาทำร้ายครอบครัวผมนั่นแหละ
จริงเมียก็เลิกรากับเขาไปแล้วแล้วเมียก็มาคบกับผม
ที่ผ่านมานะตัวของนายมณัฐเนี่ยโอ้ยโทรมามาขู่ผมตลอดเลย
ผมพยายามเลี่ยงไม่อยากปะทะไม่อยากเจอไม่อยากมีเรื่อง
ระงับอารมณ์อย่างถึงที่สุดแล้วเขายังโทรมาจะขู่ฆ่าแบบนี้
จนมาเหตุการณ์ครั้งนี้ทนไม่ไหวจริงลองฟังค่ะ
แล้วนี่ก็ในล่าสุดก็โทรโทรมาผมก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ก็ยังไม่ทันอะไรแล้วก็มาเขาก็ทะเลาะกับลูกชายผมก็
ผลักผู้ชายไป แล้วก็ สู้กันเลย
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยก็เนี่ยครับ
นี่ไงผมผมก็เต็มที่เหมือนกัน

เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะ

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวน
ที่สพเมืองสมุทรสาครดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ